ผมจะไปยอมน้อยหน้าคุณรัชพรได้ยังไง

นี่
บอก

เห็นไหมล่ะเออนี่ คือไฟมันจางเฉยๆหรือเปล่า ทีแรกผมก็งงไป
เขาเป็นกระสือแก่ได้ยังไง ชาวบ้านบอกนี่ไง ผมสีดอกเหล่า
ผมก่อนหน้ายังไม่เห็นเลย ข้างบนนั่นข้างบนนั่นอรัชพร ไม่มันแค่
ที่มันไม่สม่ำเสมอกันยังไม่เห็นหัวไม่เห็นอะไรเลยพี่อุ๋ย ตรงไหนคือดอกเราล่ะ ดูข้างบนนั่นเห็นไหม
สีมันเทาออกดอกเหลาแบบสีหงอก
นี่ ทีมงานเราไปวาดภาพมา

สุดท้ายปลายทางคืออะไร

นี่กระสือเขาจะมาว่าเราไหมเนี่ย
ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์นี้นะฮะชาว
บ้านที่ลบบุรีเนี่ยเขาถ่ายภาพเอาไว้ได้ใช้มือถือถ่ายเอาไว้ได้นี่บอก
เห็นหัวกับไส้นี่ลอยมา แล้วกระสือตัวนี้นี่มันสุดยอดมากๆนะมันแวะเวียน
มามากินหอยกินปูกินปลากลางท้องนาของเขาไม่เท่าไหร่ล่าสุดไปกินไส้
เป็ดกินรกลูกหมูเพิ่งคลอด เผ ชิญหน้ากับลุงเจ้าของหมูมันไม่ โอ้โ ฮ
กลัว มันแยกเขี้ยวใส่อรัชพร มันแยกเขี้ยวใส่ลุง เออนี่ ฮะ หมีอะไรนะคะ กระสือแก่นะ แยก เขี้ยวด้วย
เจอกันเลย นี่ เราต้องให้คนมาเล่าให้เราฟังขวามือนี่ชาวบ้านที่เล่าให้ฟังนะ โอ้โห พีคมาก

นี่นะฮะนี่คือน้องวีนานะฮะ
น้องวีนาหรือว่าน้องปันอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นคุณแม่ลูกอ่อนนะฮะเพิ่งคลอดนะฮะ
น้องวีนาเนี่ยบ้านอยู่ที่ตำบลโพตรุอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
นี่น้องปันปันหรือว่าวีนา
เธอบอกว่าตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหขวัญภาวะทั้งตำบลนะฮะ คือวีนาเนี่ยบอกว่า
เธอเนี่ยเพิ่งคลอดลูกที่โรงพยาบาลแล้วก็เพิ่งพาลูกเนี่ยกลับบ้าน ทีนี้ก็อย่างว่านะฮะคือ คุณแม่เพิ่งคลอดเนี่ย
บางทีก็ยังมี ประจำเดือนออกมายังมีเลือดออกมาอยู่
ไม่ใช่ประจำเดือนขออภัยก็เป็นเลือดที่ออกมาจากช่องคลอด
ก็ใส่ผ้าอนามัยก็ทิ้งผ้าอนามัยเปื้อนเลือดเอาไว้ในถังขยะ
คืนแรกเนี่ยเจอเลยฮะ พาลูกกลับมาจากโรงพยาบาลเนี่ย เจออะไรคะ
นอนอยู่เนี่ยตีสองตื่นขึ้นมาจะดูลูกร้อง
เข้าห้องน้ำเห็นแสงแบบแว๊บวาบมาที่หน้าต่าง
เจอกระสือเลยเปิดม่านออกดูเนี่ยเฮ้ยทีแรกเอ๊ะอะไร
มันเป็นแสงไฟแบบวับวาบแบบ ลอยไปลอยมา
คล้ายคนแก่เพราะว่าผมมันสีขาว
แหมแต่เราทำกราฟิกมาเขาดูสาวอยู่นะ
ลอยลอยแล้วก็ลอยแบบลับตาไป
แล้วตามความเชื่อใช่ไหมน้องวีนาบอกกระสือมันชอบกินรกเด็กไง ค่ะ
แล้วนี่มีเด็กอ่อนนะเพิ่งคลอดกลับมาอยู่บ้าน
เช้าขึ้นมาเนี่ยชาวบ้านบอกเฮ้ยใช่นะ
หมู่บ้านเราในตำบลเราเนี่ยมีกระสือแก่มันออกหากินตอนกลางคืน
ตอนนี้โอ้โหกลัวกันหมดนะฮะนี่น้องวีนาบอกกลางคืนนี่ไป
ประตูหน้าต่างล็อกประตูกันหมดเลยตอนนี้
คนเท่าคนแก่เขาก็จะมาแบบเขาก็จะเล่าให้ฟังประมาณว่า
พวกผีพวกนี้เขาชอบแบบของเน่าของเสียอะไรอย่างนี้
แล้วยิ่งเราเป็นแม่ลูกอ่อนอย่างนี้เขาก็จะมาวนอะไรอยู่แถวนี้ค่ะ

ถามเข้ามาน้องมิ้นเอายังไงล่ะทีนี้

ข่าวมันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น

ในตำบลโพตุอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี

ยายช่วย อายุ๘๒
องปี นี่ผู้สื่อข่าวเราไปหายายช่วย

ยายช่วยเจอหน้านักข่าวเราบอกเลย

ยายบอกคืนเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงหลานสาวตะโกนโหวกเวก
มีอะไรลอยไปลอยมาหน้าบ้านเหมือนกระสือ

ยายช่วยบอกยายเกิดมาแปดสิบปี

ตอนนี้เนี่ยกลางค่ำกลางคืนไม่มีใครกล้าออกจากบ้านเลย
ปกติกลางคืนจะไปแบบปักเบ็ด
หาปูหาปลากลางทุ่งนากันบ้าง

ตะเคียนแล้วยายมีใครเจออีก มีก็เจอกันเยอะทุกตัวคนพระโขนงอะ โอ้โหเยอะหลายคน หาปลาอยู่ใน ใครเจอมั่งอะ ไอ้พวกหาปูหาปลาเจอ

ขอดูเพื่อนยายช่วยมาสักครู่นี้หน่อยสิ
นี่มานั่งคุยกันได้ออกทีวีไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
มาก เห็นไหม คุณยายผมคุณยายผมตายไปแล้ว
เคี้ยวหมากอย่างนี้เด็กก็ต้องแบบ ตำหมากให้ยาย ตำหมาก

เราจะไปกระสือหรือเราจะไปหมาก ไปหมาก
จะไปทางไหนก่อนอันนี้งงเหมือนกัน
ผู้ชมครับมีอีกคนนึงนะฮะที่เผชิญหน้ากับผีกระสือนะฮะ

อ่านี่ลุงวิเชียนอายุเจ็ดสิบปีแล้วเจ้าของเล้าหมู

มันไปกินเป็ดเขาอะเหรอเออนี่ฮะมีการ
มีเป็ดมีห่านด้วยมีหมูด้วยมีไก่ด้วย ค่ะ

นี่กระสือแก่

ลุงเป็นคนตั้งชื่อแน่เลยเนี่ย นี่เห็นไหม
ลุงบอก ช่วงตีหนึ่งตีสองเนี่ยลุงได้ยินเสียงหมาเห่า มัดผมซะด้วย
แล้วหมูเป็ดไก่มันร้องระงมเลย

พอมาดูเนี่ยเจอกระสืออยู่ตรงหน้าห่างกันไม่ถึงเมตร
มันเจอลุงมันไม่กลัวนะมันแยกเขี้ยวใส่

ลุงก็ไม่กลัวลุงคว้าเสียมไล่ตีมัน
มันลอยหนีหายไปในความมืด
มันแยกเขียวเฉยแต่มันไม่สู้นะ ไม่
อ่านี่ไม่รู้จักลุงวิเชียนซะแล้วกระสือ
มาแยกเขี้ยวใส่แกเอาเสียมไล่ตีเลยนะฮะ
วิเชียนคาดว่ากระสือตัวนี้เนี่ย
มันยังคงวนเวียนอยู่ในพื้นที่นี่แหละ

แล้วออกมาช่วงตีหนึ่งตีสอง
คาดว่ามันคงหิวอะอ่าพอมันได้กลิ่นเหม็นเน่าจากอ่า
เป็ดไก่หานขี้หมูกลิ่นคาวจากรกหมูเพิ่งคลอดเนี่ย
มันก็เลยมาหากินอ่าลุงเชียนแกบอกไหน
แกเขียนว่ายังไงไหนขอดูหน่อยเต็มเต็ม หน่อยได้ไหม ข้อความหน้าบ้านเหรอคะ?
ไหน ปิดบ้านแล้วห้ามเรียกทุกกรณี ลูกหลับต้องการนอน ลูกหลับ
ขอบคุณที่เข้าใจมีเบอร์ด้วย อันนี้เขียนบอกใคร บอกกระสือเหรอ
ไม่ไม่น่ามั้งคะ กระสือไม่น่าโทรศัพท์ได้อะ เดี๋ยวก่อน เออ
เอาเป็นว่าชาวบ้านเขาบอกเขาหวาดกลัวเนี่ยกลางคืนไม่กล้าออกแล้ว
มีคุณ ผู้ชมมีคุณผู้ชมแนะนำมาแบบนี้ค่ะ รอให้ คนมาปราบกระสืออยู่ ว่ายังไงครับ
ว่าจริงแล้วกระสือแบบไม่ได้น่ากลัวเพราะว่ากระสือไม่มีมือ
ไม่มีขาสู้เราไม่ได้ เขาบอกว่าเอาแหหวานเลย มีแต่หัวกับไส้
ใช่ จับได้เลยนะถ้าเอาแหหวานอันนี้คุณผู้ชมส่งมา
เขาก็ใช้วิธีนั้นเหมือนกันนะบางทีเขาจะปลูกสมัยก่อนจะปลูกต้นหนาด
อ่าที่มัน หนามใบหนาดมันจะมีหนาม
มันลอยมาปุ๊บถูกเกี่ยวอย่างเงี้ย แต่จริงจริงถ้าสมมุติว่าคนรวมตัวกัน
แล้ววิ่งไปจับกระสือกันจริงมินว่ากระสือก็แพ้นะ
ไปไม่ทันลอยไปก่อนทุกที ลอยเร็วเหรอเอาแหหวานอะถ้างั้น
นี่อ้าว เดี๋ยวรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะ